ถ้าเจอผู้เช่าดีมันก็สบายใจ
แต่ถ้าเจอผู้ให้เช่าเป็นแบบนี้
โอ้โหเจ้าของบ้านก็เลยถ่ายคลิปเอามาให้ดูกันเลยนะครับ
บอกว่าบ้านที่ให้เช่าไปเนี่ย
เละตุ้มเป๊ะเลยนะฮะ นี่คนนี่นี่

ขยะเละเทะไปหมด
นี่ครับคนทำขนมไทยขาย

มันเพิ่งย้ายออกไปได้ไม่กี่วัน

นี่ครับสภาพคนทำขนมไทยขาย

ผมไม่ได้ว่าคนทำขนมไทยทุกคนนะแต่
แต่คนที่มาเช่าห้องผมอย่ามาดราม่า

ปลาปลาก็ให้ไปติดต่อ

อื้อหือ นี่มันเพิ่งออกไปได้ประมาณเอ่อ

ในหมู่บ้านเอื้ออาทรตำบลท่าตูม
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
เปิดเผยบอกว่านี่คนที่มาเช่าเนี่ย
เป็นแม่ค้าขายขนมไทยพร้อมกับครอบครัวนะครับ
แม่ค้าเองขาวเนียนหน้าตาดี
แต่ค้างค่าเช่านานแปดเดือน
ค้างค่าน้ำค่าไฟจนถูกตัด
รวมค่าเช่าทั้งหมดสามหมื่นบาทนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่แล้วครับ
ไปสอบถามเจ้าของบ้านหลังนี้
ก็คือนายรัชพลศรีสงคราม

มียายมีแม่แล้วก็มีลูกสาวอายุสิบขวบนะครับ
มาขอเช่าก่อนช่วงโควิดสิบเก้า

ขายของไม่ค่อยได้เลยรายได้ก็ตกต่ำ
ทีนี้คุณรัชพลเจ้าของบ้านเช่า

ค่าเช่าบ้านไปก่อนเป็นเวลาหกเดือน

หลังจากนั้นมาขอเก็บค่าเช่า

ผู้เช่าก็บ่ายเบียงมาตลอดเลยนะครับ

และยังเข้าไปอยู่ในบ้านหน้าตาเฉยเลยนะครับ

ขอให้ย้ายออกเพราะว่าสุดทน
ไม่ไหวกับพฤติกรรมการค้างค่าเช่า

มันซุดโทรมเหลือเกินนะครับ
แบบในเมื่อเราเราจะไปแจ้งความจะไปอะไรเขาไม่ได้แล้วแต่

เป็นอุทาหรณ์ให้ให้ผู้เช่าบ้าน

แล้วแล้วยังต้องมามาจ่ายค่าน้ำ

ไม่ไหวกับพฤติกรรมของผู้เช่ารายนี้นะครับ

ค่าน้ำสี่เดือนค่าไฟอีกเจ็ดเดือนนะครับ

ผมก็ทำมาหากินลำบากอยู่แล้ว

ก็ต้องหาเงินมาซ่อมอีกนะครับ

สำหรับผู้เช่ารายอื่นวอนเลย
อย่าทำพฤติกรรมเวลาไปเช่าบ้านใครแบบนี้
ก็ขอให้ดูแลขอให้รักบ้าน
เสมือนเป็นบ้านของท่านเองด้วยนะครับ